แต่ช่วงนี้ทำไมมีเรื่องเกี่ยวกับพระสงฆ์เยอะเหลือเกิน
เขาเครียดกันหรืออย่างไรก็ไม่ทราบไม่รู้พระจริงพระปลอม
ล่าสุดแสดงอภินิหารก้าวแรกเป็นพระก้าวต่อไปกลายเป็นคนธรรมดา

คุณผู้ชมดูให้ดีพระรูปนี้ก็ใส่จีวรเหมือนพระรูปอื่น
มีย่ามเดินไปเดินไปเรื่อยครับคุณผู้ชมอันนี้ชาวบ้านแอบถ่ายคลิปนี้นะ
สักพักหนึ่งวนเวียนวนเวียนอยู่ที่ศูนย์อาหาร
แล้วก็เข้าไปที่ศูนย์อาหารของสำนักงานปรายศนีย์อุดรธานี ครับ
จากนั้นเดินเข้าไปในห้องน้ำหลังสำนักงานปรายศนีย์
ตอนเข้าเป็นพระนี่ตอนกลับออกมากลายเป็นคนธรรมดา
กลายเป็นคารวาสซะอย่างนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
กลายเป็นตอนแรกใส่จีวอนออกมาใส่เสื้อแดงกางเกงสีขาว
รองเท้าแตะงงไปหมดชาวบ้านแอบถ่ายจนเห็นทุกอย่างนะครับ
พร้อมข้อความบอกว่าคุณพระจะมาแบบนี้ทุกอาทิตย์ไม่ได้นะ
เดินมาเป็นพระเข้าห้องน้ำออกมากลายเป็นโยมแบบนี้ไม่ได้นะ
เจอแบบนี้มาแล้วสี่ห้าครั้งนะฮะแล้วก็สี่ห้าสัปดาห์ด้วย
จะแจ้งตำรวจก็กลัวจะมาไม่ทันแฮชแท็กพระปลอมหรือเปล่าเจ้าคะ
แฮชแท็กพระปลอมแฮชแท็กปลอมเป็นพระแฮชแท็กพระปลอมในอุดรเออ
สรุปเป็นพระปลอมหรือปลอมเป็นพระนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็ไปถามไปคุยกันกับคนที่โพสต์เรื่องนี้เธอบอกว่า พระรูปนี้เนี่ยนะฮะ จะมาเดินที่ศูนย์อาหารเนี่ยอยู่ที่ศูนย์อาหารไปรษณีย์อุดรเนี่ยสี่ห้าครั้งแล้ว นะฮะโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ก็จะมาครั้งแรกเนี่ย เข้ามาขอจานเพื่อไปนั่งฉันข้าว
ครั้งที่สองกลับมาในชุดเหมือนคนปกติคือเสื้อแดงกางเกงขาวนะสวมแมสสีส้ม
แล้วก็มานั่งในร้านเดินไปเดินมา
ครั้งที่สามกับครั้งที่สี่เนี่ยมาครับแต่งตัวเป็นพระเดินผ่านร้านเข้าห้องน้ำออกมากลายเป็นคนธรรมดา
ครั้งสุดท้ายเนี่ยพระรูปนี้แอบเดินอ้อมไปเปลี่ยนชุดที่ใต้ต้นโพนะ
หลังสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีแล้วก็ใส่สีแดงออกมาแบบนี้เหมือนทุกครั้งที่ผ่านมา
บอกว่าตกใจเพราะไม่รู้ว่าเป็นพระจริงหรือพระปลอมและไม่รู้ว่าทำแบบนี้ทำไม
และทำมาหลายครั้งซึ่งอยากให้ตำรวจมาตรวจสอบว่าเขาเป็นใคร
มีอาการผิดปกติหรือเปล่าเพราะทำแบบนี้มาแล้วหลายครั้งเกรงว่าจะไม่ปลอดภัย
เพราะไม่รู้ว่าปลอมแล้วไปหลอกชาวบ้านหรือเปล่านะครับ